คุณผู้ชมก่อนที่จะไปเที่ยวผมว่ายังไงซะ
เรื่องการหารายได้เสริมก็เป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าใครมีไอเดียอยากจะหารายได้เสริม

ลองเลี้ยงหนูดูสิครับ

ตอนคุณเลี้ยงคุณไม่เห็นจะรายได้ดีเลย
ก็ตอนนั้นมันเลี้ยงหนูผิดประเภท

แต่ที่จะให้ดูหนูเนี่ยนะ
บอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวย

พินิษฐ์ในฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านนาจารย์
ตำบลนาจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

คือเขาผลิตหนูออกมามากมายซึ่งหนูที่ผลิตออกมาก็คือ

หนูนาที่นี่การันตีเสียงเพราะพริ้งมากเลยครับ

อันนั้นไม่ใช่นักร้องค่ะไม่ใช่หนูดา คนละหนูดานะคะ

แล้วหนูนาที่นี่คือใครที่ทานหนูอะ

แต่เขาบอกว่าที่นี่รสชาติจะอร่อยมาก
แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดสูง

กิโลกรัมละ๑๕๐บาท

คุณพินิษฐ์แหนบนาคเจ้าของฟาร์ม

ซึ่งเป็นวิธีการเลี้ยงที่ไม่ยุ่งยาก

เริ่มต้นก็คือนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนามาเลี้ยง
โดยให้อาหารเม็ดและธัญพืชสลับกันไปครับ
พอมันผสมพันธุ์ออกมามีลูกหนูออกมา

เอามาแปรรูปเป็นที่เรียบร้อย

แค่สองเดือนก็สามารถจับขายได้แล้ว

ฟาร์มก็ทำเป็นเมนูหนูอบโอ่งแบบนี้
มาขายด้วยขายราคาตัวเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบบาท
แล้วแต่ขนาดของหนูนะจ๊ะ

อยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูไปเลี้ยงก็

หมายเลขโทรศัพท์ของที่พินิษฐ์ในฟาร์มบ้านนาจารย์ก็คือ
นั่นคือพินิษฐ์ในแหนบนาคนะจ๊ะ
โอ้โห รายได้ดี
นะ มาแปรรูปก็น่าอร่อยด้วยเหมือนกันนะคะก็เป็นไอเดียที่ดี
คือถ้าใครเคยกินก็จะรู้แต่ผมไม่เคยกินนะ
เคยเลี้ยงอย่างเดียว ชอบเลี้ยงชอบเลี้ยงหนูมากเลย